มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเชื่อไหมคะ
โจรขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วตำรวจจับโจรได้นะคะ
ให้การบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยวันนั้นน่ะเปรี้ยวปากอยากจะกินเหล้า
ก็เลยขี่จักรยานจะไปร้านเหล้าปรากฏว่าเห็นมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาอยู่
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะได้ถึงเร็วปรากฏกินเหล้าเมาก็เลยลืมไปว่าเอา
เตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้จะไปคืนที่ไหนได้จนตำรวจมาเจอนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ
เป็นคนมีสตอรี่ครับผม เป็นคนมีสตอรี่จริง แล้วอันเนี้ยคือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านของเจ้าของอะ
กล้องวงจรปิดเขาจับภาพได้นะคะนี่ก็คือกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของนายพนมสาวพันธ์นะคะ
เห็นเลยอะว่านี่มอเตอร์ไซค์เรานี่นะที่มันหายไปอะแล้วใครขี่อยู่นะคะผ่านหน้าบ้านแบบนี้
รีบแจ้งตำรวจให้ไปจับเลยค่ะอืม
ตำรวจก็จับค่ะตามไปบนถนนสายนางรองลำปลายมาศจนจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เนี่ยคนที่เอารถเข้าไปก็คือนายสามารถค่ะเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลยาแย้มวัฒนาที่บุรีรัมย์นี่แหละ
ก็ต้องไปคุยกันที่สพนางรองนะคะนี่นี่ตอนที่เขาไปเจอหายเมาหรือยังก็ไม่รู้นะคะ
ให้การกับตำรวจอย่างนี้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยวันนั้นน่ะปั่นจักรยานผ่านหน้าวัดถนนหักเขาจัดงานศพอยู่
แล้วเห็นมอเตอร์ไซคันนี้เสียบกุญแจคาไว้แล้วตอนนั้นแบบเปรี้ยวปากมากอยากกินเหล้าแก้หนาว
ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปซื้อเหล้ากินเพลินไปหน่อยก็เลยเมาจำไม่ได้ว่าเอารถมาจากไหนจนมาเจอตำรวจเรียกตรวจนี่แหละ

พอดีกุญแจเขาคาอยู่

เอาไป แล้วตั้งใจจะเอาไปทำอะไรเอามอเตอร์ไซค์
ไม่ได้เอาไปตั้งใจอะไรก็ซื้อเหล้า

แล้วกะจะเอาไปคืนเขาไหมนี่ ก็กะว่า

แต่ว่าผมเมาผมจำอะไรไม่ได้ตรงนี้

เขาบอกเขาจะเดี๋ยวจะเอาไปคืนแต่เขาจำไม่ได้เชื่อไหม
คุณนัทพงศ์ เออแต่เจ้าของรถเขาไม่เชื่อนะ เขาบอกว่า ว่าเอามาจากไหน ครับ

แล้วที่เขาเคืองคือเขาซื้อลอตเตอรี่
งวดวันที่สิบหกซื้อไว้สี่ใบ

แล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา เออเนี่ยสิคะ

ก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่ตอนนี้มอบข้อหาให้แล้วค่ะ
ลักทรัพย์นะคะคุณสามารถได้รับข้อหารักทรัพย์นะคะ
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ล็อกคอยังเอาไปได้เลยเดี๋ยวนี้นะครับ